ท่านผู้ชมครับ เริ่มต้นกันด้วยความโหดเยี่ยมของนี่ฮะ
ไอ้ต้อย เมื่อก่อนชาวบ้านเรียกเสียต้อย ค่ะ
ตอนนี้เป็นไอ้ต้อยนะหรือว่าในต้อยเนี่ยนะฮะ
ผู้ต้องหาที่คลั่งยาเสพติดแล้วไปยิงเด็กนักเรียนชั้นม
เสียชีวิตไปสามคนที่จังหวัดกระบี ค่ะ
วันนั้นมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพรถเอาอะไรไว้ได้หมดนะฮะทุกผู้ชมครับ
คือล่าสุดเนี่ยนะฮะวันนี้เนี่ยในต้อยยังถูกคุมตัวอยู่ที่
สพเขาพนมจังหวัดกะบี่
เมื่อวานคุมตัวได้สอบปากคำตลอดทั้งวันทั้งคืนนะฮะ
แต่ตำรวจบอกสอบยังไม่ได้นะ
คุยยังไม่รู้เรื่อง ตอนเย็นยังไปทำร้ายเพื่อนผู้ต้องหาที่อยู่ห้องเดียวกันอีก
ในห้องคุมตัวผู้ต้องหาขอดูภาพล่าสุดวันนี้หน่อย
วันนี้แม่กับเมียเขาไปเยี่ยมนะฮะ ที่สพเขาพนม ที่จังหวัดกระบี่นะครับ
นี่ฮะ ยังถูกคุมตัวอยู่ในห้องคุมตัวผู้ต้องหานะครับ
แต่อาการที่ยังคลั่งอยู่ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย วันนี้สงบลงแล้ว
ถูกแยกขังเดี่ยวตั้งแต่เมื่อวานนะครับ นี่เมียเข้ามาเยี่ยมซื้อข้าวซื้อปลามาให้
ผู้ต้องหาที่ถูกในต้อยทำร้ายเมื่อวานนี้ในห้องคุมตัวผู้ต้องหา บาดเจ็บไม่มากนะฮะ
มีหน้าผากที่มีร่องรอยบาดแผล ถูกจับถูกโขกเข้าไป
ตอนที่ยังคลั่งอยู่เย็นเย็นเมื่อวาน ตำรวจสพเขาพนมบอกว่าในต้อย
หรือว่านายธีรศักดิ์บุญเรืองอายุสี่สิบสองปี ผู้ต้องหาที่ยิงเด็กนักเรียนชั้นม หก เสียชีวิต
เมื่อคืนนี้นอนหลับสนิทดีไม่มีอาการคุ้มคลั่งไม่ได้อารวาส
สายสายวันนี้ เมียของเขา เอาข้าวกระเพราไข่ดาวนะมาเยี่ยมสามี

อีกสองขวดน้ำเปล่าอีกขวดนึงของใช้ส่วนตัวพวก เสื้อสบู่รองเท้าแตะ เอามาให้

กินข้าวกินน้ำนะ ตอนนี้ขังเดี่ยวอยู่นะฮะ
เพื่อรอการสอบปากคำเพิ่มเติมเมื่อวานนี้ยังคลั่งอยู่ยังสอบไม่ได้
นี่คือเรื่องของในต้อยณวันนี้นะ ค่ะ
ทีนี้ค่ะมาดูเรื่องราวทางคดีกันหน่อยนะคะในต้อยเขาก็มีทนายความนะคะ
คือด้วยความที่เป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงมันก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะแต่งตั้งทนายความ
และตำรวจบอกว่าเวลาสอบปากคำก็จะมีทนายความมาร่วมรับฟังด้วย
นายสุทัศน์ทนายความของในต้อยค่ะไปที่สถานีตำรวจภูธรเขาพนม
ไปร่วมฟังการสอบปากคำของในต้อยผู้ต้องหา
ทีนี้นะคะ การสอบปากคำวันนี้แม่ก็มา ภรรยาก็มามาร่วมฟังครับ
ตำรวจไปเรียกตัวในต้อยที่อยู่ในห้องขัง
ตั้งแต่เมื่อวานนะคุณผู้ชมจนถึงบ่ายวันนี้
หลับไหลแบบหลับแบบหลับเบลอไม่รู้เรื่องอะ
ยังไม่ได้สติเลยคุณผู้ชม ยังพูดไม่รู้เรื่องเลย
ตั้งแต่เมื่อวานยันบ่ายวันนี้ยังพูดไม่รู้เรื่อง
ก็ยังสอบไม่ได้ โอ้โห ยังไม่ได้ค่ะพี่อุ๋ย อะไรกันคะ
ข้ามวันข้ามคืน ครับ ยังหลอนอยู่หรืออย่างไรยังสอบปากคำไม่ได้นะคะ
ก็เลยต้องให้ในต้อยอยู่ในห้องขังต่อไป
แล้วในต้อยทำอะไรก็หลับต่อไปเรื่อยๆ นอนหลับพักผ่อนหลับไปเรื่อยๆ หลับทั้งวัน
แต่นี่ไปฆ่าเด็กเขาตายมาสามคนนะ ตัวเองหลับข้ามวันข้ามคืนค่ะ
อีกฝากนึงเนี่ยโอ้โหพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาร้องไห้กันระงมเลย
บ่ายสามโมงแม่ของในต้อย ออกมาจากห้องสอบสวน
ไปห้องควบคุมตัวไปคุยกับในต้อย
ต้อยก็ยังหลับนี่ แม่ไปคุยด้วยนะคะนางประเสริฐ
คุยผ่านลูกกรงแบบนี้ ต้อยก็สลึมสลือ ไม่ได้สติ
จนตำรวจต้องตะโกนเรียกชื่อต้อยแบบดัง
เพื่อปลุกเอาตัวออกมาสอบปากคำอะค่ะ ครับ
นี่ค่ะแต่ก็ยังไม่รู้เรื่องพี่อุ๋ย

แม่ของในต้อยก็คุยกับลูกสักประมาณสิบนาทีนะคะ
แล้วก็เดินกลับไปที่ห้องสอบสวน
ทีมข่าวก็ถามว่าต้อยเครียดไหม
มีปัญหาอะไรไหมที่นำมาซึ่งการก่อเหตุนี้
คือพยายามจะคุยกับแม่นะคะ

ตอนที่แม่ตะโกนตะโกนคุยกับต้อยผ่านลูกกรงเนี่ยค่ะ
แต่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพแม่ก็จะนิ่ง
ไม่ได้ตอบคำถามอะไรนะคะก็เป็นสิทธิ์ของคุณแม่นะคะ
ตำรวจก็ต้องนำตัวในต้อยออกจากห้องควบคุมตัวค่ะ
มาสอบปากคำก็จะมีคุณแม่อยู่ด้วย
นี่เอาออกมาแล้ว โอ้นี่เห็นไหม
เอาออกมาจากห้องควบคุมตัวมาสอบปากคำ
โดยคุณแม่ก็ร่วมรับฟังการสอบปากคำมีทนายความด้วย
พอในต้อย ได้เจอกับแม่ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะ ครับ
ก็แม่บีบไหล่ลูกเบา เหมือนกับปลอบใจอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ค่ะบีบไหล่แบบนี้ แล้วก็นั่งอยู่ด้วยกันแบบนี้

แม่ร่วมรับฟังการสอบปากคำด้วย
สอบปากคำเสร็จ ตำรวจนำตัวในต้อยกลับเข้าห้องควบคุมตัว
แต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ตอนที่แม่จับไหล่บีบไหล่ปลอบใจ
แล้วสอบปากคำ เขารู้เรื่องมากน้อยขนาดไหน ครับ
ดูหน้าตาดูท่าทางเขานะคะคุณผู้ชมค่ะเหมือนมึนๆอยู่
สอบปากคำได้สักสิบห้านาทีเองนะคะตอนที่มีคุณแม่ร่วมรับฟังด้วยค่ะ
แล้วก็นำตัวในต้อยกลับเข้าห้องควบคุมตัว
ทีมข่าวก็ถาม ถามสภาพจิตใจเป็นยังไงปมในการก่อเหตุคืออะไร
ต้อยตอบนักข่าวค่ะครับต้อยตอบว่าผมไม่ขอให้การอะไรทั้งนั้นนี่
เหมือนรู้กฎหมายขึ้นมา ผมไม่ขอให้การอะไรทั้งนั้น
เดินเข้าห้องขังแบบมึนเบลอไป
ส่วนทนายความนะคะทนายสุทัศน์ก็บอกว่า
ได้รับการประสานจากตำรวจให้มาเป็นทนายความร่วมสอบปากคำในต้อย

มีอัตราโทษสูงก็เป็นกระบวนการของกฎหมายนะคะ
หลังจากนี้ในต้อยถ้ามีสติสัมปชัญญะมากขึ้นให้ปากคำได้
ตำรวจก็ต้องเรียกทนายกลับมาอีกครั้ง
แต่ก็ต้องก่อน สิบโมงพรุ่งนี้นะ
เพราะว่าจะครบกำหนด สี่สิบแปด ชั่วโมงในการควบคุมตัว
แล้วหลังจากนั้นมันมีเงื่อนเวลาอยู่ว่า
ก็จะต้องส่งตัวผู้ต้องหาฝากขังต่อศาลค่ะ ตอนนี้ผมยังให้ถ้อยคำอะไรได้ไม่มากเพราะว่า
ได้คุยกับผู้ต้องหานะครับ อืมแล้วทีนี้ตำรวจเขาบอกว่าเขาจะแจ้งพี่ประมาณกี่โมงที่จะจะสอบ อ่าอันนี้ดูผู้ต้องหาก่อนนะครับ ว่าเขาได้สติตอนไหนนะครับเพราะตอนนี้เขาเขายังไม่สามารถให้ปากคำได้ เมื่อกี้ไปเจอหน้ากันเป็นไงบ้างคะเขา เบลอๆอยู่ไหมคะ ใช่ครับ คุณผู้ชมคะ

นางเสาเตยคนใส่เสื้อสีแดงนะคะที่เห็นข้างหลังนะคะ
ก็ต้องไปให้ปากคำกับตำรวจด้วยนะพี่อุ๋ย
ตำรวจคุยด้วยสักประมาณสามชั่วโมงกว่า

พอออกมาจากห้องนักข่าวก็พยายามจะถามว่ามันมีเรื่องอะไรเหรอ
มีปัญหาในครอบครัวอะไรไหม
เพราะว่าที่บ้านของต้อยเนี่ย มีข้อความเขียนที่หน้าประตูเหล็กว่า
ขาย มีปัญหาภายในครอบครัวที่เมื่อวานพี่อุ๋ยเล่าที่หน้าบ้านมีเขียนตัวเบลอเลยใช่ไหมคะ
สีดำพ่นไว้ที่ประตูเหล็กหน้าร้านอู่ซ่อมรถอะไรเขาน่ะ
ว่าขายนี่นี่มีปัญหาในครอบครัวมันคืออะไร
มีร่องรอยเหมือนมีกระสุนยิงประตูเหล็กหน้าบ้านด้วยครับ
ก็อยากจะรู้ว่ามันมีอะไรมากไปกว่านั้นหรือเปล่า
มีความเครียดอะไรจนถึงต้องเสพยาบ้าแล้วไปก่อเหตุหรือเปล่า
แต่ภรรยาของต้อยไม่ตอบอะไรนะคะ
พูดแค่สั้นว่าไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วไม่มีอะไรจะพูด
แล้วก็อาจจะมีสีหน้าไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นัก
ทีมข่าวก็พยายามจะสอบถามค่ะ
แต่เธอก็เดินหนีเข้าห้องน้ำไปเป็นห้องน้ำในโรงพักนะคะ
แต่ตอนแรกมันเป็นห้องน้ำชายก็ต้องตะโกนบอกว่าพี่พี่ห้องน้ำชาย
เธอก็ต้องกลับมาแล้วก็ไปขึ้นรถขับรถออกไปทันทีค่ะ
ตำรวจสพเขาพนมก็เลยบอกว่า
ก็จะต้องนำตัวต้อยไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกระบี่พรุ่งนี้นะคะ
อย่างที่ทนายความบอกเมื่อกี้ค่ะมันก็เป็นไปตามเงื่อนเวลาตามขั้นตอนของกฎหมาย
มึนเบลออยู่ก็ต้องฝากขังไปก่อน
ใช่ค่ะแต่ตำรวจไม่ได้บอกเวลานะพี่อุ๋ย
ว่าพรุ่งนี้จะพาไปฝากขังต่อสารกี่โมง
ตำรวจก็เกรงว่ามันจะมีเหตุชุลมุนวุ่นวายอะไรเกิดขึ้น
แล้วค่อยไปแจ้งข้อหาตามหลังกันอีกทีนึง ค่ะ
ท่านผู้ชมครับไปดูการก่อเหตุของในต้อยนะฮะ
ยิงน้องที่ขี่จักรยานยนต์จนเสียชีวิตไปสามคนเนี่ยนะฮะ
ช่วงเช้าเนี่ยในต้อยที่สารภาพเอาไว้เบื้องต้น
บอกว่าวันที่สามกันยายน ไปซื้อยาบ้ามาจากผู้หญิงคนหนึ่ง
ตะบนสินปุ่นซื้อมาสิบเมตรราคาสามร้อย
นั่นเท่ากับว่าแค่เม็ดละสามสิบบาทนะฮะ
ทีแรกเนี่ยบอกก่อนก่อเหตุเนี่ยเสพยาบ้าไปสองเม็ดนะ
พอถูกคุมตัวตอนแรกนะบอกเสพยาบ้าไปสองเม็ดนะฮะ
จากนั้นไม่ถึงวันช่วงบ่ายนะ มาสารภาพอ้างใหม่บอก
เสพยาบ้าไปสิบเม็ดเลยที่ซื้อมาสิบเม็ด
จนกระทั่งช่วงดึกขณะขับรถกลับบ้าน
ต้อยอ้างว่า จักรยานยนต์ของบรรดาน้องๆสามคนน่ะที่เขาขี่สวนมาเนี่ย
เปิดไฟสูงใส่รถเขา นะทำให้รถเนี่ยไปชนจักรยานยนต์ของเด็ก
นี่นะฮะ จังหวะตรงนี้ที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
หากสังเกตภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราได้มาตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ย
ถนนที่เกิดเหตุเป็นถนนสองเลนสวนกันนะครับ
ต้อย ตอนแรกเนี่ยขับรถมาทางถนนทางด้านซ้ายมือตามปกติ
แต่ถ้าดูดีเหมือนกับว่าพอเห็นจักรยานยนต์ของน้องเขาขี่สวนมาอีกฝั่งนึงเนี่ย
ขับพุ่งไปในเลนเขานะฮะ ค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาขี่มาในเลนตัวเองนะ
ตัวเองเนี่ยขับเบี่ยงออกขวาไปในเลนเขา แล้วก็ไปชนรถจักรยานยนต์ของเขา
จนน้องสามคนที่ขี่มาด้วยกันเนี่ย กระเด็นตกรถแล้วในต้อยเนี่ยลงจากรถ
เอาปืนลูกซองไปยิงใส่เด็กนะฮะ ยิงทีละคนทีละคนจนเขาเสียชีวิต
คือน้องเนี่ย ผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสอง น้องเขาไปทำรายงานกัน ค่ะ
ทำรายงานที่บ้านน้องน้ำฝน พอทำรายงานเสร็จน้องน้ำฝนก็เลยจะขี่รถมาส่งเพื่อนเนี่ย
ที่บ้านของน้องอีกคนนึงเพราะว่าอยู่ใกล้โรงเรียนมากกว่า แล้วกลางทางเนี่ยฮะ
โอ้โหโชคร้ายมาก มาเจอในต้อยที่แบบคลั่งยาพอดีขับรถผ่านมาพอดี
นี่แล้วไปชนเขาแล้วไปยิงเขาแล้วก็ขับรถหลบหนีไป
พฤติกรรมของในต้อยนี่ตรงกับที่เพื่อนบ้านบอกกับทีมข่าวของเราเมื่อวานนี้นะครับ
ว่าในต้อยเนี่ยชอบออกไปขับรถเร็วนี่เห็นไหมฮะ
ชอบออกไปขับรถแบบนี้นะชอบยิงปืนทั้งในบ้านตัวเองที่เป็นอู่ที่เป็นร้านอยู่แถวริมถนน
ที่เขาพนมที่กระบี่นะฮะบางทีเข้าสวนไปยิงก็มี
ชาวบ้านนี่กลัวกันหมด แต่ไม่มีใครกล้ายุ่งนี่กำแพงบ้านตัวเองนะฮะ
แล้วในต้อยนี่มีประวัติต้องโทษคดีฆ่าคนตาย
ในพื้นที่อำเภอเหนือคลองที่กระบี่นะฮะ
แต่ว่าคดีเนี่ยสุดท้ายแม่เขาบอกว่าไปถึงศาลดีกา
สารตัดสินยกฟ้องก็เลยหลุดคดีมา
ไม่นับเบี้ยใบ้รายทางที่แม่บอกลูกชายติดยาตั้งแต่มัธยมนะ

แต่ยังปล่อยมาก่อเหตุได้ขนาดนี้มันดูแลกันไม่ได้มากกว่านี้แล้วเหรอ
เมียก็รู้ใช่ไหมวันนั้นเมียบอก
เนี่ยเขาเสพยาบ้าจนต้องแยกกันอยู่คนละบ้านเพราะอยู่ด้วยไม่ได้
วันนั้น ผัวไปหาบอกจะชวนลูกกับเมียกลับมาที่อู่กันมา
แล้วไม่ได้มาด้วยไม่ได้ขึ้นรถมาด้วย
กลางทางนี่เขามาเจอน้องขี่จักรยานยนต์ผ่านมานี่ไปชนเขาเลยแล้วยิงเขาเลย
เพื่อนบอกว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นคนดีนะเขาเคยเป็นคนดีนะ
ตอนไหนช่วงไหน คุณผู้ชมค่ะ
อายุสี่สิบสองนี่แม่บอกเสพยาบ้าตั้งแต่มัธยมเป็นคนดีช่วงไหนบ้างเนี่ย
สูญเสียมันไม่รู้จะบรรยายเป็นคำพูดยังไงอะนะคะ

งั้นมิวก็ขออนุญาตพูดถึงหนึ่งในน้องที่เสียชีวิตก็คือน้องน้ำฝน
เป็นนักกีฬาเปตองเยาวชนจังหวัดกระบี่ค่ะ
ทางครอบครัวได้ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเขาพนมหรือวัดห้วยเสียดนะคะ
คุณผู้ชมคะแม่ของต้อย แม่ของผู้ก่อเหตุ
ไปขอโทษพ่อกับแม่ของน้องน้ำฝน

แต่คุณผู้ชมต้องดูค่ะ ไม่มีใครคุยด้วยค่ะ
ไม่มีใครคุยกับแม่ของต้อย
คือเมื่อวานทางฝั่งของครอบครัวผู้ที่เขาเสียชีวิตเขาบอกเขาไม่อยากให้มานะ
เขาไม่อยากให้มาเขาไม่พร้อมจะให้มา
เขายังทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่แม่ก็ไป ก็อาจจะมองในมุมแม่
แม่ก็อาจจะมาเป็นตัวแทนแสดงความเสียใจคุยเรื่องเยียวยาหรืออะไรไม่แน่ใจ
แต่คนก็ตั้งคำถามว่าแม่ควรจะ ดูลูกชาย แม่ให้ดีกว่านี้หรือเปล่าแม่ ไปเยี่ยมมา แล้วเหรอ

ยาบ้าตั้งแต่เด็กจนโตจนมาจนมาฆ่าเด็กที่มีอนาคตตายไปสามคน
แม่ก็ต้องรีบกลับไป ขึ้นรถกลับไป
ไม่มีโอกาสแม้กระทั่งจะไปเคารพศพน้องน้ำฝนค่ะ
คุณวิมลวันเนี่ยก็วิ่งไปพยายามจะถามไง

แล้วเมื่อกี้ไปคุยกับพ่อเขาหรือยังเขาว่าไงบ้าง

เราไม่มาเคารพศพเหรอเคารพศพหรือยัง
แม่ของต้อยบอกว่าเขาไม่คุยด้วย
แล้วขึ้นรถปิดประตูใส่นักข่าวของเราไปเลย
เมื่อวานแม่ในต้อยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรา ค่ะ
บอกอยากจะไปขอโทษ
ไปขอเข้ามาครอบครัวของน้องทั้งสามคนแทนลูกชาย
แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาสูญเสียนี่แบบ

ใช่ค่ะ แต่เมื่อวานคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะนะคะว่า

เราจะไปถล่มลุมด่าแม่เนี่ย
มันก็อาจจะไม่เป็นธรรมมากนัก
เพียงแต่ว่าตั้งข้อสังเกตไว้ก็แล้วกัน

ว่าแล้วทำไมแม่รู้อยู่แล้วว่าลูกเสพยาเสพติด

ก็พยายามจะไปเคารพศพพยายามจะไปขอโทษ

ผู้อำนวยการโรงเรียนพนมเบญจานายเอกราช
ก็ไปมอบพวงหลีดเพื่อแสดงความเสียใจ

ก็จะไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเยียวยา

แล้วก็มีเงินประกันของเด็กนักเรียนด้วยค่ะ
ผู้มนุยการเอกราชบอกว่าน้องทั้งสามคนเป็นเด็กดีมากจริง
เรียนดีนะคะเป็นเด็กกิจกรรมด้วย
น้องคิมก็เล่นฟุตบอลเป็นนักกีฬาเนอะ
น้องน้ำฝนก็เป็นนักกีฬาเปตองเยาวชนกระบี่

แข่งกีฬาระดับประเทศที่เชียงใหม่
มันคือความสูญเสียที่ประเมินค่าไม่ได้
ที่ต้องมาสูญเสียอนาคตของชาติ

ทั้งสามคนนี้ที่ขึ้นให้ดูไปหน้าจอเมื่อสักครู่
นี่คือน้องที่เขาเล่นเปตอง
น้องน้ำฝนเป็นนักกีฬาเปตองเยาวชน

คุณอาของน้องน้ำฝนมาร่วมงานศพ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าน้องน้ำฝนอยากเป็นนักกีฬาทีมชาตินะคะ
น้องมีความฝันที่จะเป็นนักกีฬาทีมชาติ
ก่อนเกิดเหตุวันเดียวเพิ่งเจอน้อง
น้องบอกเลยว่าหนูอยากเป็นตัวแทน
ทีมชาติอยากจะไปแข่งขันระดับชาติแล้วเนี่ย
หนูจะไปแข่งนะเป็นระดับชาติแล้วนะ

คือน้องภูมิใจมากที่จะได้เป็นตัวแทน
ไปแข่งที่จังหวัดเชียงใหม่เพราะมันคือระดับชาติ
คุณอาเนี่ยซื้อของให้เป็นของขวัญเลยนะ
นาฬิกากระเป๋าให้น้องน้ำฝน

น้องกำลังเดินตามความฝันเป็นนักกีฬาทีมชาติ

มาเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นซะก่อน

แต่ว่าพี่เขาบอกให้มาก่อน ให้ตั้งสติก่อน
ก็อยากให้เขาไปที่สุขติค่ะ
ไม่ต้องห่วงอาไม่ต้องห่วงพ่อห่วงแม่แล้ว
เขาทำหน้าที่ของเขาดีแล้ว

ที่แม่ของต้อยมาขอโทษแล้วไม่ยอมคุยด้วยเนี่ย
ก็เพราะว่ายังทำใจไม่ได้จริง

ถ้าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณ

คุณจะรับคำขอโทษไหมล่ะ
แต่พ่อกับแม่ของน้องน้ำฝนก็บอกแบบนี้เลยนะคะ

เดี๋ยวดำเนินการเรื่องงานศพของน้องน้ำฝนให้เสร็จสิ้นก่อน
เดี๋ยวจะคุยกันหารือกัน
เพราะมันมีเรื่องคดีแพ่งด้วยนะคะ

มันจะต้องมีการฟ้องแพ่ง เรียกค่าเสียหายจากในต้อยผู้ก่อเหตุ
แล้วในต้อยก่อเหตุมาแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วมาก่อเหตุแบบนี้
แม่กับพ่อของน้องน้ำฝนบอกว่าเอาจริงยังไงมันก็ต้องคุย

เพราะมันเรื่องมีเรื่องของคดีความเรื่องของฟ้องแพ่งเรื่องของอะไรกันต่อ

ก็ขอให้ทำให้ตำรวจทำให้ดีที่สุด

ง่ายเพราะลูกเราไม่ได้ไปทำอะไรเขา

อยู่ก็มาทำอย่างนี้แล้ว
น้องก็เป็นเสาหลักของบ้านด้วยจำได้ แต่ว่าไม่คุย

มันมัน

จริงเราก็ไม่อยากให้เขามาอยู่แล้ว

เหตุการณ์นี้มันจุกอกจริงนะคะ
นึกถึงทีไรน้ำตาไหลตลอดเลย
คุณยายถามเลยว่าทำไมอะ ทำไม

คนได้ขนาดนี้ ทำไมอะคะ
คุณยายบอกว่าสามทุ่มก่อนเกิดเหตุ
คุณยายเองคุณพ่อและน้องสาวของน้องน้ำฝน

คุณยายบอกว่ารู้สึกเหมือนใครมายืนอยู่ข้างหลัง
พอหันกลับไปมองไม่มีใครนะแต่เป็นตุ๊กตา
มีตัวใหญ่เป็นตุ๊กตาที่น้องน้ำฝนชอบ
มาก แล้วรู้สึกแปลกๆมันก็เลยเหมือนเป็นลาง

ครับ ท่านผู้ชมครับ อาจารย์
ของน้องน้ำฝนนะฮะอาจารย์
อวิรุธ เป็นอาจารย์
ของโรงเรียนพนมเบนจานะครับเป็นอาจารย์
ที่สอนเปตองให้กับน้องน้ำฝนด้วย อาจารย์

หมดเลยนะฮะ ทั้งเพื่อนๆทั้งคุณ
ครู นะช็อกหมดเลย เพราะว่าน้องน้ำ
ฝนเป็นเด็กที่มีอนาคตเลยนะฮะ กำลังจะมี
อนาคตที่สดใสมากนี่ดูสิฮะ
คลิปการเล่นเปตองภาพการแข่งขันเปตอง
น้องน้ำฝนเป็นนักกีฬาเปตองที่มี
พรสวรรค์มากฝีมือดีมาก
กีฬาเปตองนี่เป็นกีฬาที่ยากนะครับ
อาจารย์อวิรุธบอก คือเขาจะมี ผู้ที่เล่น

ทั้งมือตีกับมือวาง
อาจารย์อวิรุธบอกว่าน้องน้ำฝนเป็นตำแหน่ง
มือวางทีมเปตองที่เก่งมากนะครับ
เป็นอันดับต้นไม่แพ้ใครเลย

ที่ผ่านมาเนี่ยฝึกฝนมาด้วยความตั้งใจตลอด
ทักษะเล่นเปตองที่ดีมาก แล้ว
เขาฝันที่จะศึกษาต่อทางด้าน
กีฬานะ เตรียมเข้ามหาวิทยาลัยสองแห่ง ค่ะ
ในภาคใต้ เพราะว่าเป็นนักกีฬาเปตองระดับ
โอ้โหระดับภาคระดับจังหวัดขนาดนี้เนี่ยยัง
ไงได้ทุนเรียนอยู่แล้วนี่นะฮะตอน

เสียชีวิต เพราะคนคนเดียวที่คลั่งยา
อาจารย์อวิรุธบอกว่าน้องน้ำฝนมีผลงาน
เยอะนะฮะเคยไปแข่งเปตองชิง
ชนะเลิศแห่งประเทศไทยนะนี่ระดับประเทศ

ไทยครั้งที่สามสิบแปดเมื่อปีหกหนึ่งประเภทยุว
ชนอายุไม่เกินสิบห้านี่เป็นรางวัลสูงสุดที่น้องได้
นะครับรางวัลชนะเลิศนะฮะได้รับรางวัล
กีฬาเปตองดีเด่นประเภทยุวชนหญิง
การแข่งขันเปตองชิง
ชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่สามสิบแปดนะฮะ
ประจำปีหกหนึ่งนะครับ

ฝนได้รับรางวัลชนะเลิศกีฬาเปตอง
อายุไม่เกินสิบแปดปีประเภทคู่ผสม
ในการแข่งขัน กีฬานักเรียนนักศึกษาแห่ง
ชาติที่ภูเก็ต ปีหก
ห้านะฮะเมื่อสิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง หลัง

ก็เตรียมตัวนะครับจะไปแข่งกีฬานักเรียนนัก
ศึกษาแห่งชาติที่เชียงใหม่ ต้นปีหน้า
มกราคมหกหกแล้วต้องมา
เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับน้อง
อาจารย์บอกนี่เด็กที่มีอนาคตของชาติ
เนี่ยต้องจากไปเพราะฝีมือของคน
คนเดียว มันมันจุกอะ
ก็ความฝันของเด็ก
ผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วแล้วต้องมาพัง
ทลายเพราะว่า เรื่องที่มันไม่น่าเกิด
ขึ้นในสังคมเรา อันเนี้ยมันมันสำ
คัญมาก เพราะฉะนั้นก็เลย
ดับอนาคตเด็กอะครับความฝันของเขา
ต้องมาดับสลายอันเนี้ยอันเนี้ย
ประเด็นที่น่าเศร้ามากเลยครับ

คนที่ต้องมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้น้อง
คิมค่ะน้องนันทพัฒน์ทางครอบ
ครัวนำศพของน้องไปประกอบพิธีทางศา
นาที่วัดถ้ำโกบที่อำเภอเขาพน
จังหวัดกระบี่นะคะก็เตรียมการจัด
งานศพกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ยังไม่
สามารถจัดงานได้เพราะว่ามีศาลา
เดียวมีงานศพของคนอื่นอยู่ด้วยนะคะ
คุณยายของน้องคิมคุณยายสุดา
เดินไปเคาะโลงศพบอกน้องคิมว่า หลานจะไม่
ตายฟรี มีหลายหน่วยงานมาช่วยขอให้หลาน
สบายใจและหลับให้สบายไม่ต้องเป็นห่วง
ค่ะ

เรียนได้สองปีย้ายกลับมาอยู่บ้านเพราะแม่ไม่สบาย
และเสียชีวิตไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
และน้องคิมเก่งกีฬาฟุตบอล
ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียน
แข่งในระดับจังหวัด ระดับภาค
เป็นตัวแทนระดับประเทศค่ะ
คุณผู้ชมคะน้องกำลังจะได้แข่งแบบเร็วนี้อะ
น้องมีความสามารถขนาดนี้

ถ้าเกิดจะไปแข่งระดับประเทศอะค่ะน้องเลยบอกว่างั้น
ขอสละสิทธิ์ก่อนก็แล้วกันอยากจะเรียนให้จบก่อน

นะคะ น้องคิมทำกิจกรรมเยอะมากพี่อุ๋ย ก็มหกแล้วอะเนาะ
คือเป็นประธานถือทงคณะ เป็นนักกีฬาเป็นอะไร โอ้โห
แล้ววันนี้ไม่มีน้องคิมแล้วอะ
ยายบอกว่าสิ่งที่ยายสามารถเก็บไว้ดู
ก็คือสายรัดข้อมือของโรงเรียนดาวในรอยที่น้องคิมเคยเรียนตอนมต้นนะคะ
ยายก็เลยบอกว่ายายเอามาใส่ไว้ที่ข้อมือยายเอง

คือยายเอามาใส่เอาไว้นี่ค่ะเป็นริสแบนแบบนี้นะคะ
คือยายใส่ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุแล้วนะ

แล้วกลายเป็นว่าเนี่ยมาเกิดเหตุร้ายกับน้อง
คุณยายบอกว่าขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ

ขอบคุณที่ทำให้ทางครอบครัวไม่รู้สึกโดดเดี่ยว
ยายเชื่อว่าเพราะหลานเป็นคนดีทำความดี
ก็เลยได้รับสิ่งดีตอบแทนได้รับความช่วยเหลือแบบนี้
และยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ถ้าประหารได้ดีเลยเพราะว่า มันแรงเกินแล้วเห็นว่าคุณ ท่านผู้ชมครับ
น้องอีกคนนึงที่เสียชีวิตคือน้องแพร่นะฮะ
มีคุณครูมีเพื่อน

มีญาติ มา เคารพศพกัน มาให้กำลังใจครอบครัวของน้องแพร่
คุณพ่อของน้องแพร่บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าน้องแพร่
น้องแพร่นี่ฝันอยากเป็นครูนาตสินนะฮะ แล้วลูกสาวเนี่ยนะตั้งแต่เด็กจนโตมาเนี่ย
อายุสิบแปดเนี่ย คือเป็นเด็กดีตลอด ไม่เคยสร้างปัญหาอะไรให้กับครอบครัวเลย
พ่อบอกว่า ยังทำใจไม่ได้ อยู่ต้องมาสูญเสียลูกสาวให้กับคนคลั่งยา
คนเมายาบ้า แล้วไม่เคยรู้จักกันด้วยนะ
ไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องมีราวไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งอะไรเลย ค่ะ
อยู่ดีลูกมาถูกคนคนนี้ยิงตาย
เรื่องทางคดี ก็ปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมายนะฮะคุณพ่อน้องแพร่บอกนะครับ
เชื่อว่าตำรวจคงทำงานให้อย่างเต็มที่ แต่ยอมรับว่าลึกๆก็กังวลใจเรื่องคดีอยู่เหมือนกัน
หลังจากที่รู้ข่าวว่านี่ฮะ ผู้ต้องหาคนนี้เนี่ย ที่ชื่อต้อยเนี่ย
เคยก่อเหตุก่อคดีฆ่าคนตายมาแล้วแต่สุดท้ายยังหลุดคดี
พ่อน้องแพร่ก็เลยบอกว่าลึกก็ยังกังวลใจว่าคดีเนี่ย
สุดท้ายปลายทางจะเป็นยังไง ยืนยันว่ายังไงไม่ให้อภัยนะครับ
คุณพ่อน้องแพร่ฝากบอกนะฮะบอกผ่านคุณวิมลวันทีมข่าวของเรา
ไปยังครอบครัวของในต้อยว่ายังไม่ต้องมางานศพไม่ต้องมางานศพ
เพราะจริงก็ไม่รู้จักกันอยู่แล้ว ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ค่ะ
ไม่เคยมีอะไรเกี่ยวข้องกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาที่งานศพของน้องแพร่
อยากจะเข้าไปหอม เหมือนที่เคยทำมาตลอดตั้งแต่เกิดมา อยากจะเรียกลูก อยากให้ลูกก็เรียกพ่อเหมือนเดิม อยากจะพาลูกไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ ไปส่งลูกไปโรงเรียน อยากทำ เหมือนปกติทุกอย่าง แต่มัน ทำไม่ได้ สิ่งนั้นแหละ ที่มัน สะเทือนใจ
มันไม่น่าจะเกิด แต่มันก็เกิด
ไม่อยากพบไม่อยากเห็นเลย พอ
เห็นในข่าวเลยเห็นสภาพ ลูกนอน จมในกองหญ้า
และเลือดติดตัวนั่นแหละ มันสะท้อนใจ
เพื่อนสนิทของน้องแพร่นะฮะ
น้องสสิธรนะครับเรียนห้องเดียวกัน อยู่ห้องเดียวกันกับน้องแพรแล้วก็น้องฝนนะอ่านี่ฮะ
น้องสถิธรเนี่ยเรียนห้องเดียวกับน้องแพร่แล้วก็น้องน้ำฝนแต่น้องคิมเนี่ยจะอยู่คนละห้อง
แต่อยู่ชั้นเดียวกันโรงเรียนเดียวกัน
น้องสถิธรนี่ คุยกับคุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเรานี่สะอื้นร้องไห้ตลอดเวลาบอกทำใจไม่ได้จริงๆ
ต้องมาสูญเสียเพื่อนทั้งสามคนด้วยเรื่องแบบนี้เหรอ

น้องบอกเพื่อนสามคนนี้เป็นเด็กดีมากเลยนะ
เก่งมากทั้งกิจกรรมทั้งการเรียนเขามีความฝันของเขาที่จะเรียนต่อมหาวิทยาลัย
แล้วเติบโตต่อไปในอนาคต อย่างน้ำฝนนี่ก็เก่งทางด้านกีฬาทางเปตองมากอะ
อยากเป็นครูพระอยากจะเป็นนักเปตองระดับชาติ
คิมก็เก่งด้านกีฬากิจกรรม น้องแพรเองก็เรียนดี อยากเป็นครูนาฏศิลป์ อืม
คือน้องสถิธรบอกว่าวันนี้ที่โรงเรียนเนี่ยโอ้โห เงียบกริบเลยในห้อง ค่ะ
คือเพื่อนไม่มีสมาธิจะเรียน รู้แค่ว่ารอเวลาให้เลิกเรียน
อยากจะมาหาเพื่อน อยากจะมาที่วัด
น้องสถิธรบอกอยากถามว่าบนนั้นสบายดีไหม
นี่โรงเรียนเลิกก็รีบกลับมาหามันเลยมาบอกเพื่อนยังไงบอกว่า
กูมาหาแล้วนะแบบไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้ว
เป็นยังไงบ้าง อยู่บนนั้นสบายดีไหม

ตอนเพื่อนอยู่ก็แบบเพื่อนหน้าเริงมาก
ไม่คิดว่าแบบ จะเป็นมัน

นี่ฮะน้องบอกอยากถามเพื่อนเหลือเกิน

คือเคยอยู่โรงเรียนเคยเรียนเคยเล่นทำกิจกรรมกินข้าวด้วยกัน

จะเอาอะไรมาชดใช้กับความเสียหายที่มันเกิดขึ้น
กับชีวิตของเด็กสามคน คือโทษทางกฎหมายเนี่ยมี
วันนี้ผมคุยกับอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมนะในรายการเปิดปาก
ท่านอธิบดีอายการประจำสำนักงานอายการสูงสุด
บอกโดยคดีฆ่าคนตายลักษณะแบบนี้ยังไงโทษสูงสุดคือประหารชีวิตอยู่แล้ว
แต่สุดท้ายปลายทางเนี่ยมันก็ต้องไปดูว่าจะเป็นยังไงก็เหมือนที่คุณพ่อคุณแม่ของน้องทุกคนเขาก็เขาก็กังวลลึกๆอยู่ในใจ
หรือต่อให้โทษตามกฎหมายคือประหารชีวิตเนี่ยนะ แล้วกับชีวิตของเด็กสามคน กับคนเสพยาบ้าเนี่ยโอ้โหมัน มันรันทดจริงๆนะ
มันไม่มีอะไรคุ้มค่าหรือว่าทดแทนกันได้แน่นอน
ว่าอยากจะให้ลงโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต
แต่มันก็มีประเด็นว่าประหารชีวิตมันมีจริงหรือเปล่าในประเทศไทย
หลายคดีที่โหดเยี่ยมแต่ยังไม่เคยเห็นใครถูกประหารชีวิต
มันก็มีกระแสของต่างชาติไงค่ะพี่อุ๋ยเรื่องของการประหารชีวิต
ว่ามันละเมิดสิทธิมนุษยชนหลายประเทศพยายามจะยกเลิกโทษประหารชีวิต
แล้วเหมือนกับว่าพยายามผลักดันให้หลายประเทศ หันมายกเลิกโทษประหารชีวิต
ประมาณแบบนี้มันก็เป็นมุมของต่างประเทศแต่มิวก็มองว่า
แต่ละประเทศบริบททางสังคมมันไม่เหมือนกัน
บางเรื่องเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องทำเหมือนต่างประเทศก็ได้นะคะ ก็อย่าง
อย่างในต้อยเนี่ยปัจจุบันอายุสี่สิบสองนะ ถ้าโทษสูงสุดศาลท่านลงมาว่าประหารชีวิต ค่ะ
เพราะก่อเหตุไปสามคนเนี่ยใช่ไหมประหารชีวิต แต่สุดท้ายเข้าไปแหมปฏิบัติตัวดีเหลือเกิน
อยู่ในเรือนจำ นู่นนี่นั่นยัง ติดจริงๆต่อให้ติดสี่สิบปีเลยนะ ก็ยังแปดสิบกว่า
ถ้าเหลือสามสิบปีออกมาก็เจ็ดสิบกว่า นี่จะเหลือกี่ปีก็ยังไม่รู้เนี่ย
แล้วมันมันไม่ใช่แค่แค่กรณีของในต้อยคนเดียวนะ
หลายคดีหลายครั้งหลายหนเนี่ยเพียงแต่ว่าอันนี้มันโหดร้ายเหลือเกิน
ใช่ค่ะคือคดีสุดท้ายเลยที่มีการประหารชีวิตจริงในประเทศไทย
ที่ว่าไปไปแทงเขา
อันนั้น ประหารชีวิต อันนั้นประหารชีวิตจริงๆแต่หลังจากนั้นก็ยังไม่มีนะคะ อันนี้อันนี้ประหารชีวิตแล้วอืม
คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการเยียวยาตามขั้นตอนของกฎหมาย
จะมีการเยียวยาเหยื่อหรือว่าผู้ที่ได้รับความเสียหายในคดีอัธยกรรมเนี่ยนะคะ
ทางยุติธรรมจังหวัดกระบี่ค่ะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ไปที่งานศพของน้องคิม
นายนนทพัฒน์อายุสิบแปดนะคะที่วัดถ้ำโกบไปที่แรกเลยค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องไปแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของน้อง
ไปคุยกับคุณยายเรื่องของการช่วยเหลือของทางกระทรวงยุติธรรมเรื่องของเงินเยียวยา
ก็จะมีเงินเยียวยา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทให้มีการเตรียมเอกสารต่างๆ
หลังจากเสร็จงานศพหลังจากชาปนกิจศพในวันจันทร์หน้านะคะ
ก็จะมีการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของเงินเยียวยา
ทางยุติธรรมจังหวัดบอกว่าได้มาแจ้งสิทธิ์ของผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็คือจะต้องแจ้งกับทั้งสามครอบครัว เพื่อให้ทั้งสามครอบครัวดำเนินการเรื่องของการขอรับเงินเยียวยา ครับ
ส่วนเรื่องทางคดีถ้าครอบครัวของผู้เสียชีวิตอยากจะให้ช่วยเหลือด้านไหนเนี่ย
อยากจะได้รับคำปรึกษาหรืออะไรสามารถประสานไปได้กับทางตำรวจ
วันนี้มีการประชุมของทางอำเภอเขาพนมนะคะ
ก็มีในอำเภอเป็นประธานมีผู้กำกับสพเขาพนมร่วมกันประชุม
มีหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาประชุมกันสองร้อยกว่าคนคุณผู้ชมค่ะ
หัวข้อหลักคือขอความร่วมมือทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเหมือนผู้นำชุมชนนะคะ
เป็นหูเป็นตากวาดล้างยาเสพติดให้หน่อยได้ไหม

เพราะปัญหายาเสพติดเนี่ยมันโอ้โห
วางแนวทางในการแก้ไขปัญหาระยะยาวกันยังไงได้บ้าง
ชุมชนจะมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนกวาดล้างยาเสพติดยังไงได้บ้าง
เราจะเป็นชุมชนปลอดยาเสพติดได้ไหม
คุยกันสองร้อยกว่าคนผู้นำชุมชนในพื้นที่

แต่คุยเสร็จคุยจบแล้วแล้วต้องเดินหน้าต่อนะคะ
ไม่ใช่ว่าพอมันมีคดีใหญ่ทีนึงคุยกันทีนึงแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้สักที
ไร่ต้อยก็ไปซื้อยามาเนี่ยยาบ้าเท่าไหร่นะสามร้อยบาท
เม็ดละสามสิบค่ะ ค่ะ อ่าสิบเม็ดสามร้อยบาท

จากผู้หญิงคนหนึ่งที่สินปุ่น เนี่ยต้องขยายผลเลยนะฮะ ค่ะ อืม